สวัสดีครับในค่ำคืนนี้ผมมาพร้อมกับอุปกรณ์กันฝนนะครับที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเริ่มต้นการทำงานวันแรกคงจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ให้ติดตัวตลอดเวลานะครับเพราะว่าโอกาสการเกิดฝนนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับสัปดาห์ที่แล้วฝนอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ต้องระวังนะครับปัจจัยเกิดจากอะไรสิ่งที่จะทำให้เกิดฝน
นั้นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ทราบทราบกันนะครับว่ามีพายุฝนพายุใหญ่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแถวๆบริเวณทะเลฝั่งตะวันออกของเวียดนามพายุลูกนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการดูดเอากระแสลมนะครับแล้วก็พัฒนาความเร็วลมไม่ได้เข้าเมืองไทยของเราโดยตรงนะครับเคลื่อนที่ไปอ่าวตังเกียแล้วก็วกเข้าสู่บริเวณแถวๆฮ่องกงต่อไปแต่แน่นอนแล้วครับว่าในช่วงวันสองวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งลูกนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีโอกาสพัฒนากลายเป็นพายุอีกหนึ่งลูก เกิดขึ้น
ก็จะทำให้กระแสลมเนี่ยนะครับค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับกระแสลมเนี่ยนะครับจากฝั่งนู้นก็จะมีการเหนี่ยวนำเอาความชื้นมาก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนหน้าแนวเทือกเขาตะนาวศรีตรงนี้นะครับหลังจากนี้ก็มีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นในขณะเดียวกันครับ พายุฝนลูกนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการดูดเอาฝนจากบริเวณทาง